ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าทะเลที่เมาดีฟเนี่ยต้องเดือดปุดเลย

เมื่อสามสาวเข้าไปเยือนนะคะทั้งแม่อ้ำพัชราภาเมพิชชนาธิ์แล้วก็ปุ๊กลุกฝนทิพย์

แซ่บกันทุกคนทุกนางเลยนะคะ
ที่พิฆาตชาวฟอลลอเวอร์ด้วยชุดบิกินี่หลากหลายสไตล์
แต่ละรูปเนี่ยฮอตทั้งนั้นนะครับ

แต่ทุกคนอาจจะมีมุมนี้หมดเลยเท่าที่ฉันดูนะคะ
โอ้โหแล้วหนุ่มก็แทบจะหัวใจวายกับชุดล่าสุดเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมกัน
กันคนเข้ามาวุ่นวายมันซะเลยนะคะ

นอกจากการแข่งฟุตบอลของเขา

เขาจะโสดหรือไม่โสดมันก็ไม่เกี่ยวกันแล้ว

แต่ว่าต้องบอกว่าสามสาวที่ไปเนี่ยโสดกันหมดเลยนะ
แล้วแซ่บกันทั่วโสดจริงหรือเปล่า

โสดเพราะว่าเขาไปกับเพื่อนทั้งนั้น มีแต่เพื่อนทั้งนั้นเลยทริปนี้ทั้งนั้นเลย